แล้วก็ไม่ควรอยู่ในนี้ด้วยคุณผู้ชม
ขออภัยคุณผู้ชมจริงที่วางแผนจะกินส้มตำปลาร้าวันนี้
ไม่ทันแล้วล่ะคุณผู้ชมบอกว่าไม่น่านำเสนอข่าวนี้มื้อเช้าเลย
วันนี้กินอาหารเมนูอื่นไปก่อนนะคุณผู้ชมฮะ
ขออภัยจริงนี่ฮะมันอยู่ในส้มตำปลาร้าหมูยอ
ครับ โอ้โหแล้วไม่ได้มาตัวเดียวมาเยอะด้วยนะ โอ้โห
ไม่ใช่บางส่วนมันเหลืออยู่แค่นั้นแล้ว
ในจานปลาร้ามันดูผสมไปกับเม็ดของมะเขือ

เคลียร์เคลียร์ช่วยชีวิตหนอนออกมา

ส้มตำปลาร้าของแท้ต้องมีหนอนแบบนี้

มันนัวมันแซ่บดีบางคนบอกสูตรพระบิดาของแท้เลย โอ้โห วายวาย
ก็ขออภัยอีกทีหนึ่งนะอะช่วงนี้เคารพ